คุยกับพี่คนนี้ดีกว่ารุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงแล้ว
มีอยู่เรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม

เป็นล้านไม่ซื้อแล้วนะซื้ออะไรรู้ป่ะซื้อเป็นแสน
ราคาแพงพอกันเลยค่ะพี่ค่ะ
คือไม่ใช่อะไรช่วงนี้อากาศร้อนใช่ไหม
ไม่ใช่แค่คนร้อนเท่านั้นสัตว์ต่างก็ร้อนเช่นเดียวกัน
อย่างปลาครับของพี่วิลลี่แมคอินทอสค่ะ
แม้ว่า จะเลี้ยงดี มาก ออกซิ จง ออกซิเจนเนี่ยเขาจะออกแนวปลากระโห้ นิดนึงใครที่ต้องการปลาอ้วน
อุณหภูมิน้ำเนี่ยถึงมากเหมาะแต่ว่ามันก็ยังมีมีแบบว่า

หลายครั้งก็ต้องสูญเสียน้องไปเหมือนกันค่ะ
พี่วิลลี่บอกเลี้ยงปลาคาร์ฟยังไงก็ต้องตาย
สมัยนี้เจ้าตัวบอกตัวเป็นล้านเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
เวลาน้องเขาตายทีโอ้มันทำใจลำบาก
ตัดมาเหลือแค่ตัวละหลักแสนพอ
บางทีก็เน้นซื้อตัวเล็กมาแล้วให้มันโตรอเวลาเอาแล้วกัน
แต่ช่วงนี้พี่วิลลี่ค่ะบอกปัญหาใหญ่ในการเลี้ยงปลาคาร์ฟก็คือ
ตอนนี้ประเทศไทยร้อนมากร้อนจนแบบว่าปลาบ่นอะ

วัน เก่งนะ เมื่อวานมีหมาวันนี้มีปลา

คุณผู้ชมปลามันบ่นเต็มเลยร้อนร้อนร้อนร้อน

เดี๋ยวให้พี่วิลลี่เล่าให้ฟังนะคะรับประกันเลยเห็นภาพแน่นอน

ช่วงนี้ปลาคาร์ฟเหนื่อยมากร้อนมันขึ้นมาเลย
แล้วแม่งร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อนร้อน
ร้อนพูดตลอดเราก็สงสารมันนะ

เราก็ไม่อยากให้เขาตายหรอกเพราะว่าเขาก็เขาก็
ผมเข้าใจเขานะเพราะผมเลี้ยงเขามานาน
เขาคือก็แบบเอากูมาจากญี่ปุ่นทำไม

อันนี้เขาคุยกับผม

ไอ้วุฒิไอ้วุฒิขุดขุดลูกขุดลูก
เดี๋ยวพี่รีบตักตักตักเลยแล้วก็ใส่ถุงฝัง
อะไรฮะ ก็ ถ้าเมียรู้จะเกิดอะไรขึ้น
แล้วตอนนั้นฉันก็พูดอยู่แล้วนะว่าซื้อมาทำไม
อย่างเงี้ยเห็นไหมก็ต้องมีก็ต้องระวังตัวนะครับ Okay. เดี๋ยวนะ ไอ้ประโยคฉันก็พูดอยู่แล้วว่าซื้อมาทำไมเนี่ยรู้เลย ว่าเสียงใคร พี่เยนหลีเสียงพี่เยนหลีลอยมาเลยคุณผู้ชม ขาโอ้นะแต่ ว่าใดๆก็แล้วแต่ก็ สงสารน้องปาเนาะ อากาศที่ญี่ปุ่นกับเมืองไทยมันไม่ โอ้ ภรรยาเขาเออเออ ค่ะ อืมค่ะ
ก็พยายามแล้วแหละแต่ช่วงนี้อากาศร้อนจริงอย่าว่าแต่ปลาเลยน้องหมาก็ไม่ได้นะขาดแอร์ไม่ได้วันก่อน